ท่านผู้ชมครับตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเลือกตั้งกันหน่อยกันแล้วกัน
เมื่อวานเลือกตั้งล่วงหน้า โอ้โหคนไปใช้สิทธิ์กันมากมาย ใช่

ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
แล้วบัตรเลือกตั้งแบบเขตเลือกตั้ง

ก็ต้องพับแล้วเขาก็จะมีหน้าซอง
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งไปถึงหน่วยต้นสังกัด

แต่บางคนบอกจดหมายมันจ่าหน้าผิดซองอะ

มันจะผิดที่หรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าเปิดมาแล้วเนี่ยโอ้โหมันมันมีแต่เลขอะใช่ไหม
แล้วจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เขตไหนกันแน่

ล่าสุดนะฮะทางกรกตนะครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้

เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง

พร้อมด้วยนายดานันสุพัทรพันธ์
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยวันนี้
พาสื่อมวลชนไปติดตามการนับจำนวนและคัดแยก
บัตรลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
บัตรลงคะแนนผู้พิการด้วยนะครับ
ของผู้พิการผู้สูงอายุด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ได้เลือกตั้งล่วงหน้ากันไป
รวมถึงบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ที่ขนส่งมาถึงศูนย์คัดแยกของสำนักงานปรายศนีย์สำนักงานใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ของต่างประเทศเนี่ยส่งมาที่นี่นะฮะที่ปรายศนีย์สำนักงานใหญ่
โดยจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจากที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ
มีประมาณ๙๑๘๓เปอร์เซ็นต์นะครับ
ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนี่นะฮะ
อันนี้คือนอกเขตนะครับ โอ้โหคนมาใช้สิทธิ์เยอะมากนะฮะเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
คือแทบจะไม่ขาดเลยนะฮะที่มาใช้สิทธิ์นะครับ
น่าดีใจมากมากนะคะ ทั้งในเขตนอกเขตนะครับ
เลขาธิการกรกตบอกว่าการตรวจสอบคาดว่าจะช้าสุดก็คือเสร็จ
พฤษภาคมนะฮะหลังจากนั้นจะส่งบัตรลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าไปยังสี่ร้อยเขตต้นสังกัด
คาดว่าจะส่งไปถึงภายในวันที่สิบสองพฤษภาคม
ยืนยันว่าไม่ต้องกลัว เรื่องบัตรหายบัตรถูกเคลื่อนย้ายอะไรยังไง
เพราะว่ามีวอรูมคอยมอนิเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีนี้ไอ้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะตัวย่อชื่อย่อคือกปน.
นะฮะที่ไปเขียนรหัสจังหวัดเขียนเขตเลือกตั้งผิดพลาดเนี่ย
ขั้นตอนการแยกบัตรเลขาธิการกรกตบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบว่าต้นคั่วกับจำนวนบัตรตรงกันหรือไม่
ซึ่งยอดมันจะตรงกันต้องไม่มีเพิ่มไม่มีลดไม่มีบัตรเขย่งอย่างแน่นอน หากเขียนเขตหรือรหัสเลือกตั้งผิดจะยึดตามรหัส อืม
ปรายศนีย์ด้านล่างของซองเป็นหลัก แต่ถ้ากรอกไม่ครบนะจะถูกส่งมาให้คณะกรรมการที่จะมีเจ้าหน้าที่กกต.
แล้วก็ปรายศนีย์วินิจฉัยว่าซองนั้นๆเนี่ย จะไปลงเขตไหน ซึ่งตรงนี้ยอมรับว่ามันอาจจะยุ่งยากหน่อยเรื่องการวินิจฉัย แต่กกต.
ได้ออกแบบการจ่าหน้าซองให้เขียนเอาไว้เนี่ยถึงสามชั้น เพื่อให้ตรวจสอบได้เวลาเกิดปัญหา บัตรทุกใบเนี่ยจะได้ไม่เป็นบัตรเสีย และคะแนนเสียงไม่ตกน้ำซึ่ง
สิบสี่ พฤษภาคมนี้ จะไม่มีสิ่งผิดพลาดแบบเล็กๆน้อยๆแบบวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
เลขาธิการกกตนะฮะคุณแสวงบุญมีนะครับ ยังพูดถึงเรื่องแฮชแท็กเมื่อวานนี้ ในทวิตเตอร์ ติดเทรนด์เลยนะกกต. ค่ะ อืม
มีไว้ทำไม บอกว่านี่เป็นเพียงความรู้สึกของประชาชน ส่วนที่พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลบอกจะไปฟ้องกกต. นั่น
ทางกกตบอกว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
ผมไม่แน่ใจนะที่ว่ากรอกรหัสผิดคือไม่รู้ไม่แน่ใจว่าประชาชนท่านทราบไหมว่า
ท่านเข้าผมไอ้เขตเนี่ยผมว่าท่านประชาชนทราบอยู่แล้วเพราะท่านรู้ว่าท่านอยู่เขตไหน
แต่รหัสผิดเนี่ยไม่รู้ประชาชนเอาบอกว่าเอามาจากอาจจะมาจากรหัสไปรษณีย์ก็ได้ เพราะว่ารหัสเนี้ยคือมันเป็นของเฉพาะอะครับ
จะบอกว่ารหัสผิดเนี่ยผมว่าประชาชนอาจจะเอาไปเทียบกับรหัสไปรษณีย์หรือไม่อะครับครับ
แต่ว่าเสียงนี้คือก็คือจะไม่ตกน้ำจะไม่เป็นบัตรเสีย ใช่ครับ

เลขาธิการกรกตนะครับ ชี้แจงถึงเรื่องนี้เอาไว้นะฮะ
แล้วทีนี้นอกจากประชาชนจะไม่มั่นใจในคะแนนเสียงที่ลงคะแนนล่วงหน้ากันไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
บรรดานักการเมืองก็ออกมาพูดถึงนะฮะแล้วก็กังวลไปถึงวันเลือกตั้งใหญ่ สิบสี่ พฤษภาคม
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนี่ ว่าเออมันจะวุ่นวายไหม ใช่ค่ะ
พักเพื่อไทยนะครับคุณประเสริฐ

เป็นผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้ง

มองว่าการจ่าหน้าซองส่งบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าผิดเนี่ย

ถ้ายังไม่สามารถทำให้ประชาชนสบายใจได้
แล้วเกิดการบกพร่องอีกเนี่ยจะทำยังไง
กรกตต้องตอบให้ชัดว่าจะรับผิดชอบอย่างไร
แต่นี่ท่านเลขาธิการกรกตบอกนี่เห็นไหมคุณรัชพร
หน้าซองเนี่ยมันจะมีถึงสามชั้น
ถ้าสมมุตินะเขาบอกนี่ไปเขียนหน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้งของผมของดิฉันผิดเนี่ย
แต่ไม่เป็นไร ถ้าจังหวัดถูกหรือรหัส จังหวัดรหัสเขตรหัสไปรษณีย์ถูก
อันนี้เนี่ยยังไงจะส่งไปถึงถูกที่
ถ้ารวมใส่ซองนี้ไปข้างในตัวเลขจะเขียนผิดเป็นเขตสี่เขตห้าเขตอะไร
ยึดตามซองจะชี้แจงแบบนั้นใช่ไหมคะ
คือเลขาธิการกรกตบอกว่ามันจะตรวจสอบได้สามชั้นอะอ่า
ถ้าจังหวัดผิดแล้วหน่วยผิดแต่ผมก็ยังเอ๊ะแล้วมันจะตรวจสอบยังไง
ถ้าถ้าเขตผิดแต่ว่าไปจังหวัดถูกรหัสปริศนีย์ถูกแล้วมันจะถูกหน่วยเขาเหรอ
มันจะรู้ได้ยังไงเพราะว่ารหัสปรายศนีย์มันก็มันก็รหัสจังหวัดน่ะ

เอาเป็นว่าท่านบอกว่าท่านมีมีหน่วยที่จะวินิจฉัยแล้วก็จะดูได้เป็นชั้นชั้นชั้นชั้น
ยังไงยืนยันว่ามันไม่มีบัตรเกินไม่มีบัตรลดไม่มีบัตรเขย่งแน่
อ่าเพื่อไทยที่เขาตั้งข้อสังเกตวันนี้เขาบอกว่าโอ้โหเลือกตั้งใหญ่นี่
อย่าให้เกิดการผิดพลาดนะ ไม่ควรนะคะ
ผู้สมัครสอสอกทมเขตแปดพรรคชาติพัฒนากล้านะครับนางสาวิเวียนจุลมน วันนี้ไปยื่นหนังสือร้องเรียน
กับคณะกรรมการการเลือกตั้งกรณีข้อมูลผู้สมัครในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกกตผิดพลาด
เอารูปผู้สมัครคนอื่นมาแทนรูปของคุณวิเวียน ทำให้เกิดการเข้าใจผิดในคะแนนนิยมไง
มันมันมีผลนะ เออ คืออย่างคุณวิเวียนเนี่ยเธอหมายเลขนี้ใช่ไหม แต่เอารูปผู้สมัครคนอื่นมา
ใส่แทนหน้าเธออย่างเงี้ยคนก็เอ้าเอ๊ะตกลงเบอร์นี้ไม่ใช่นี่เขาจะไม่กาแล้วทำยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ เธอบอกพอรู้ข่าวเนี่ยเข่าทรุดเลยนะฮะ ตื่นตีสี่ลงพื้นที่ทุกวันเดินหาเสียงออกหาคะแนนเสียงทุกวัน
มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ให้ทำยังไง ถึงเวลาคนไปเลือกตั้งเห็นหมายเลขของเธอแต่เป็นหน้าคนอื่น อืมเขา

นั่นไงเห็นไหมเนี่ย โอ้โห มีผู้สมัคร ข้อมูลเนี่ยมีรูปผู้สมัครคนอื่นมาแทนรูปเธอเนี่ยนะฮะ
คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพักก้าวไกลนะครับวันนี้ออกมาบอกว่าไม่แน่ใจว่า
มันเป็นการทุจริตหรือเป็นความผิดพลาดในการจัดการเลือกตั้งกันแน่
ก็เลยตั้งคำถามอยากให้กรกตชี้แจงความผิดปกติสี่รูปแบบหลักในขณะนี้
อย่างเช่นการเขียนหน้าซองผิดของกรรมการประจำหน่วย
แล้วเอาไปเติมคะแนนให้กับพักอื่นที่ประชาชนไม่ได้เลือกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหม
หรือกรกตไม่ติดรูปภาพและข้อมูลผู้สมัครสอสอก้าวไกลหน้าหน่วยเลือกตั้งเลย
มันยังไงกัน ขอให้กำชับและสั่งการคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง

เราอยากเห็นการเลือกตั้งที่มันบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ยุติธรรมนะครับ
การที่ ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลไม่ถูกแนะนำเนี่ย
ผมก็พูดอะไรไม่ได้ครับนอกจากต้องตั้งคำถามเลยครับว่า
มันมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดการขัดขวางนะครับเพื่อที่จะสร้างความสับสน
ให้เข้าใจได้ว่า ผู้สมัครของพรรคก้าวไกล หรือพรรคก้าวไกลเองเนี่ยไม่ได้ส่งผู้สมัคร พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรี
รวมไทย วันนี้ออกมาบอกขอให้ประชาชนช่วยกันรวบรวมข้อมูลความผิดปกติในการเลือกตั้งต่างๆเอาไว้ แล้ว ส่งมาให้ พรรค เสรีรวม ไทย เดี๋ยวจะ ลุยเอง นี่ แล้วก็บอกว่าที่แน่ๆหลังเลือกตั้ง เนี่ย จะเสนอกฎหมายยุบ ผมก็ สรุป เนี่ยให้ เห็นอย่างเงี้ยนะ ว่ามันไม่ ยุติธรรมนะไม่เที่ยง ธรรม มีแต่ คุณออกข้อกำหนดย่อยๆมานะ ห้าม นักการเมืองช่วยงาน
กกตจังหวัดเลยนะฮะ เลย คือพลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเอ้าก็จะมีไว้ทำไมก็ไม่เคยจับโกงเลือกตั้งได้เลย โอ้โหไปขนาดนั้นแล้วเหรอคะ
แดงเหมือนกันนะ โอ้โหนี่ฮะนอกจากนี้นะครับวันนี้นะครับ
มีผู้เข้าไปลงเนี่ยนี่ฮะกว่าหนึ่งล้านรายแล้วนะ
แต่เขาบอกเขาขอผู้สนับสนุนให้ถึงหนึ่งพัน หนึ่งล้านห้าแสนลายนี่นะครับ
คุณน็อตนะฮะหัวหน้าพักเปลี่ยนนะครับคุณน็อตกองสลากพลัสนะฮะ
คุณน็อตพันธวัฒน์ มองว่าการร้องให้ถอดถอนกรกตทางโซเชียลเนี่ย
มันไม่สามารถทำได้จริง ผู้ที่จะถอดถอนกกตได้คือปปชเท่านั้น
ดังนั้น พร้อมที่จะร่วมยื่นถอดถอนหากจะมีคนไปร้องปปชให้ถอดถอนกกต.
ก็เลยมีคนตั้งคำถามไงบอกแม่ด้วยความเคารพแล้วฮะท่านกรกต.
เห็นบอกไปดูงานต่างประเทศกันมาตั้งหลายประเทศตั้งหลายวัน
งบก็ไม่ใช่น้อยด้วยงบดูงานอะ
ถึงวันเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร
วันเลือกตั้งจริงเอาให้พร้อมนะ
หลายคนตั้งความหวังนะคะ ครับ